เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ภาคเหนือภาคอีสานหน่อย

ช่วงประมาณสักทุ่มกว่าคนเหนือคนอีสานเขาเห็น

ใช่ค่ะไม่ใช่เรื่องผีกระสือนะ
บางคนบอกว่าเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับดาวตกเหรอ
คุณแล้วมีคนจับภาพได้

โอ้โห

ใช่ค่ะแต่ต้องบอกก่อนอันนี้มันเป็นกล้องหน้ารถ

ซึ่งกล้องหน้ารถของนางอมรพันธ์
ขันตีแก้วประหลัดอำเภอนครไทยที่พิศนุโลกเนี่ย

จับภาพได้เป็นลักษณะดวงไฟ
พุ่งจากทิศเหนือสู่ทิศตะวันออก

ก็เป็นคลิปที่คุณแจ็คสิทธิโชคเนี่ย

อันนี้เร็วกว่าเมื่อกี้นะ ลูก ไฟเนี่ย ใช่ ค่ะ เนี่ย

บอกว่าดาวตกประมาณทุ่มนิด

แล้วเห็นเมื่อคืนนี้ส่งข้อความมาบอกกันหน่อยนะคะ

ซึ่งบ้านของคุณกิติพงศ์เนี่ยนะคะ
อยู่โซนหลังศาลจังหวัดพิศนุโลก

ผมกำลังกินข้าวอยู่กับครอบครัว
เงยหน้ามองไปบนท้องฟ้าเห็นเป็นแสงบนท้องฟ้ามันเป็นลูกกลม
ลมๆอะแล้ว แสงออกเป็นฟ้าฟ้าอมเขียวน้ำทะเลอะมัน สวยเหลือเกินเลยอ่า ครับ
แล้วก็ตอนมันพุ่งเนี่ยนะเหมือนกับเป็นดาวหางเห็นแค่แวบเดียวอะค่ะ
พุ่งจากทิศเหนือไปทิศตะวันออกทางวัดราชบุรณะที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับศาลจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยนะ
ตัวคุณกิติพงศ์เองน่ะไม่แน่ใจว่าจริงๆแล้วแสงไอ้แวบๆที่เห็นเนี่ยคือแสงอะไรกันแน่ ครับ
ตอนที่นักข่าวไปคุยกับคุณกิติพงศ์เดี๋ยวลองฟังหน่อยนะคะ

เพราะลูกมันใหญ่ กว่าปกติปกติจะเห็นแค่มันห่างๆนี่มันเห็นแบบ ใกล้ๆครับเหมือนว่ามันใกล้ๆเลยอะ
นี่ไงคือเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเห็นด้วยตาจะเห็นเป็นลูกไฟวาบดวงใหญ่สีสวย
ใช่ฮะแต่เมื่อกี้เราเห็นผ่านทางกล้องหน้ารถนะนะมันก็เลยเห็นแค่เป็นจุดนะนะ
ว่าเมื่อวันที่สามพฤศจิกายนตอนทุ่มยี่สิบห้านาทีโดยประมาณเนี่ย
ในพื้นที่จังหวัดพิศนุโลกอุตรดิษฐ์เพชรบูรณ์เลยอุดรธานี
หนองคายแล้วก็ขอนแก่นเนี่ยได้เห็นปรากฏการณ์คล้ายดาวตก
พร้อมกับเสียงคล้ายระเบิดเห็นนานเจ็ดวินาที
อันนี้ดูข้อมูลจากเพจทีนี้นึกถึงสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติเหมือนกันนะคะ
เพราะว่าตอนเข้าไปดูเนี่ยทางเพจของสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติเนี่ย
ก็ไม่ได้มีรายงานว่าจะเกิดฝนดาวตกในช่วงนี้นะ
แต่จะมีปรากฏการณ์ฝนดาวตกให้เห็นในคืนวันที่ สิบสอง ถึง สิบแปด พฤศจิกายนนี้
ก็จะตกชั่วโมงละสิบดวง
อันนี้คือทางเพจสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติได้แจ้งเอาไว้

นี่มันก็แค่ดาวตกตื่นเต้นไปได้อยากออกทีวีก็บอกมานะเจ้าดาวตกนี้นะฮะ
ท่านบอกว่าขีปนาวุธของใครหลุดมา

ขอบคุณทุกข้อความมานะฮะ
ค่ะเดี๋ยวกำลังติดต่อกับทางสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ

นะฮะเพราะว่าคงต้องมีเหตุมีผลนะนะ